ไปดูโจรสาวแม่ตีซะเนียนเออไม่ใช่ตีอย่างนี้นะคุณผู้ชม
พูดถึงว่าตีเนียน ตีเนียนทำไทยทำทีมาเป็นลูกค้า ค่ะ
แล้วอยากจะไปซื้อลอตเตอรี่อู้ก็ลอตเตอรี่ร้านเนี้ยเขาขายแปดสิบบาท
มัน ก็ ไม่ใช่ว่าจะหาง่ายเน อะ นะคะนี่แหละค่ะเดินเข้ามาอืมอืมเดินมาละเห็นไหมกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า เหมือนเป็นกระเป๋าสะพายมี ด้วยเหรอใช่ค่ะ อา มีถุงขึ้นมาวางพาดด้วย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
คือเดินออกไปแล้วมอเตอร์ไซค์จอดเลยร้านไปนิดนึงตรงหัวมุมกล้อง ขี่รถแล้วออกไปเลยค่ะ ถามว่าพี่พี่เจ้าของร้านนะไม่รู้หรอว่าเขาเอาไปอะ อันนี้เป็นร้านขายลอตเตอรี่ร้านวิไลพารวยอยู่ที่ตำบลขี้เหล็กอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เห็นเลยล่ะผู้หญิงคนนั้นน่ะนี่นี่นี่พี่ก็เอากล้องมาโชว์ ผู้หญิงคนนี้นะคะอายุประมาณสักห้าสิอาๆ ๆ ๆ ๆ ค่ะ อืมค่ะ บปีสวมเสื้อแขนยาวสีดำกางเกงยีนขายาว ใส่หมวกกันน็อกมาเลย อืม
แหมใส่หน้ากากอนามัยอีกมันก็ปิดหมดเลยอะเนาะ แล้วก็มีถุงมือสีเขียวจอดรถจักรยานยนต์ใกล้ๆกับหน้าร้านอย่างที่เราบอกไปเดินเข้ามาทำทีแม่จะซื้อแล้วบอกเลขไม่มีเดินออกไป พี่ก็บอกยังไม่รู้เลยตอนนั้นอะ ค่ะ อืม
มารู้ตอนค่ำจะปิดร้านมานับหวยเอ้าเฮ้ยหวยหายไปสองชุดสิบใบ ค่ะ
รีบไปเปิดดูกล้องวงจรปิดค่ะเห็นหมดเลยพฤติกรรมของโจรสาวรายนี้
เหตุการณ์นี้พี่เขาบอกว่าเกิดขึ้นสักช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงของวันที่เก้ามิถุนายนนะคะ ทางด้านของพี่กลิ่นทิพย์ค่ะ
บอกแบบนี้ว่าเจ้าของร้านนะเปิดร้านมาสี่ปีเพิ่งจะมาถูกขโมยครั้งนี้นี่แหละ
โจรรายนี้คุ้นหน้าคุ้นตาดีเพราะอะไรรู้ไหมคะ ค่ะ
พี่เขาเฉลยบอกรู้เลยนี่แหละแม่ค้าขายหวยเหมือนกัน
เป็นแม่ค้าขายหวยเร่ที่เขาไม่ได้มีหน้าร้านพี่ ปอ อ่า อ่าอ่า
เคยมาซื้อหวยที่ร้านของพี่เขาหลายครั้งแล้วซื้อเอาไปขายต่อ
พี่เขาบอกก็เพราะที่ร้านพี่เขาขายถูกไงขายใบละแปดสิบบาท
แต่ไม่คิดจริงในเมื่อเคยมาซื้อกันแล้วว่าแล้วมาทำแบบนี้มาขโมยกันได้ยังไง
แล้วก็เลยเอาเรื่องนี้ไปโพสต์เตือนภัยพบว่าผู้หญิงคนนี้มีพฤติกรรมก่อเหตุแบบนี้มาหลายที่แล้ว
เขาบอกที่ร้านเนี่ยโอ้โหเปิดมาตั้งสี่ปีเพิ่งจะมาเจอนะคะ
เขาบอกว่าให้ให้โอกาสละกันถามพี่พี่พี่แจ้งความไหมอะพี่กลิ่นทิพย์
พี่บอกยังไม่แจ้งให้โอกาสฝากบอกโจรสาวรายนี้ว่า
ถ้าเอาหวยมาคืนกลับตัวกลับใจจะไม่แจ้งความดำเนินคดี
เพื่อเตือนภัยพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่ร้านอื่นๆจะได้ไม่โดนแบบนี้นะคะ